คุณผู้ชมครับอยากจะดูของแปลกใช่ไหม

ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพาคณะทำงานลงพื้นที่เกาะยาว
เพื่อวางแผนในการพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยว

ปรากฏว่าไปพบหัวใจของพญานาคน้อย

ตรงนี้แหละคุณเป็นรูปหัวใจ

มองไกลตั้งเด่นอยู่กลางอ่าวพังงานนะครับ
หัวใจพญานาคน้อยในตำนานถูกพบ
ขณะที่นายพักขพงศ์ธวิพัฒน์

กำลังพาคณะทำงานเมืองท่องเที่ยว

หมู่ห้าบ้านป่าทรายตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาว
เพื่อร่วมกันวางแผนในการพัฒนาพื้นที่
บอกว่าผมอยากให้เกาะยาวเป็นเมืองท่องเที่ยว
ในขณะนั้นคณะทำงานได้มองผ่านช่องว่าง
ในหมู่เกาะบิเละที่อยู่ในระนาบเดียวกัน

มองไปมองมาเห็นเป็นรูปหัวใจ
เขาถือว่าเป็นจังหวะล่องเรือผ่านไปแบบองศาพอดี

ใช่ค่ะถ้าองศาไม่พอดีก็ไม่เห็นเป็นรูปหัวใจ
แต่ทีนี้เห็นเป็นรูปหัวใจก็เลยถ่ายภาพมา

ท่านผู้ว่าเห็นภาพจึงบอกกลับไปว่า
รูปนี้คือพญาหัวใจพญานาคน้อยในตำนานที่ศูนย์หายไป
ซึ่งสามารถมองได้จากจุดนี้เพียงจุดเดียว
ไม่แปลกใจที่ไม่มีใครเคยสังเกตเห็นเลย
กลายเป็นส่วนที่ขาดหายไปในตำนาน
และตั้งอยู่ที่เกาะบีเละซึ่งเป็นห้องหอในตำนาน

ตำนานเขาเล่าขานกันมาแบบนี้
บอกว่าพญานาคน้อยกับพระนางโต๊ะตรีกำลังจะแต่งงานกัน
แต่ถูกพญานาคใหญ่ที่หมายปองพระนางโต๊ะตรี
เข้าขัดขวางขบวนแห่ขันหมาก

ทำให้เกาะยาวขาดออกจากกันไงคุณ
และเกิดเป็นเกาะต่างจากคำสาปของดอกไหม
ซึ่งเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์
ทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนที่หาโอกาสไปที่เกาะยาว
เพื่อชมหมู่เกาะต่างที่เกิดขึ้นจากคำสาปตามตำนานเหล่านี้
ก็จะไปพบไปเจอหินก้อนเศร้าสามก้อน
อยู่ทางทิศเหนือสุดของเกาะยาวน้อย
เป็นกองหินที่เชื่อว่าสำหรับวางกระทะหุงข้าวต้มแกง
เพื่อจัดเลี้ยงคนที่มาร่วมงานแต่งงานของพญานาคน้อย

และภาพและยิ่งเป็นที่น่าประทับใจ
เมื่อได้พบกับภาพหัวใจรักของพญานาคน้อยอันสวยงาม
ซึ่งเป็นหัวใจที่ต่อสู้จนตัวตาย
เพื่อพระนางโต๊ะตรีหญิงอันเป็นที่รักในดวงใจ
และที่คุณผู้ชมได้เห็นจากหน้าจอ
นี่คือหัวใจพญานาคน้อยในตำนานที่หายไป
และมีการค้นพบอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็เป็นหัวใจที่ผุดขึ้นมาใหญ่อยู่
ระหว่างเกาะยาวน้อยและหมู่เกาะอื่น
คือสมัยโบราณอาจจะมีคนที่ผ่านจุดนี้เหมือนกัน

แล้วก็มีการพูดถึงตำนานนี้เอาไว้

ใช่ค่ะคนรุ่นหลังอาจจะไม่ได้ผ่านมุมนี้ไง

โอ้โหจะถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงตำนานได้อีกนะ
เป็นกิมมิกในการท่องเที่ยวนะคะ